มาค่ะคุณผู้ชมหลายคนรอคอยอยู่

แม่น้ำหนึ่งรอบนี้มั่นอกมั่นใจค่ะ

เดี๋ยวติดตามกันในหัวเขียวข่าวเด็ดค่ะ
งวดนี้รัฐบาลไทยได้เฮงได้ปังกันทุกคนแน่นอนหนึ่ง confirm
หนึ่งกล้า confirm เลยว่างวดนี้รัฐบาลไทยได้เฮงได้ปังกันแน่นอน

หนึ่งบอกเลยเพราะว่างวดนี้เป็นงวดที่มั่นใจมากๆนะคะ
เป็นงวดที่มั่นใจแบบมั่นใจมากเลย
รัฐบาลไทยงวดนี้หนึ่งให้ตัวนี้นะปล่อยไปแล้วนะคะ
หลายคนไปเจอของปลอมเข้ามาดูของจริงก่อนจ้ะ
จ้ามั่นใจมากคอนเฟิร์มมาก
แล้วนี่คุณผู้ชมดูทันไหมคะ
เพราะว่าแม่น้ำหนึ่งเนี่ยปล่อยเลขเด็ดรัฐบาลไทยเมื่อคืนนะ

เมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นแล้วทั้งสองตัวแล้วก็สามตัว

สีมงคลของวันที่หนึ่งธันวาก็คือสีม่วงนะคะ
ใช่ค่ะ รวมถึงช่วงเวลาใกล้ๆกันนั่นแหละค่ะ
แล้วก็ปล่อยแนวทางเลขของวันที่หนึ่งธันวาคม

แล้วเจนุ๊กบอกเลยนะชอบ
ชอบเลขอยู่สองสามตัวชอบมาก
เอาใครจะตามไปเสี่ยงโชคเอาขอดูหน่อยค่ะ
แคปแล้วพิมพ์สาธุรวยนะคะ
หก เจ็ด

แต่ที่เขียนหน้าจอนี้มีบางเลข
จัดไปให้ครบแต่ยังไม่จบในข่าวนี้นะ

แต่คราวนี้พาไปดูเขาบอกเป็นปฏิหารพ่อปู่แม่ย่า

ที่มารำแก้บนพ่อปู่พญานาค
ที่วัดอภิราชบำรุงอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนี่
คุณน้องนางรำรำอยู่ดีจู่ซุดลงไปกองกับพื้นเลย
จากนั้นนะคุณพูดจาเสียงเปลี่ยนเป็นคนแก่
ชาวบ้านเลยเอาปากกากับกระดาษไปให้
แล้วก็ถามพ่อปู่พ่อปู่ขอเลขหน่อย
พ่อปู่ใจดีครับให้เลขมาด้วย
นี่ชาวบ้านเขาดีใจเลยนะฮะเพราะว่าได้เลขสมใจนะครับ
จากนั้นนะคุณนะน้องนางรำก็ลุกขึ้นรำแก้บนต่อ

ใช่ค่ะแล้วนี่นี่เลขเหรอ

เพราะชาวเน็ตเขาถามไงว่าพ่อปู่ให้เลขอะไร
เจ้าของคลิปเขาเลยส่งภาพนี้มันเป็นกลีบดอกดาวเรือง

เป็นชุดเดียวกันกับในกระดาษที่พ่อปู่ให้น้องนางรำ

ตามคนที่คอมเมนต์สาธุค่ะ

เนี่ยค่ะทีมคอมเมนต์ทำงานตอนนี้เนี่ย
ดิฉันดูไม่ออกดิฉันก็ไปดูทีมคอมเมนต์นี่แหละค่ะคุณผู้ชม

เออน่ะตามที่เขาเขียนนั่นแหละฮะยังบอกแล้วยังไม่จบนะฮะ
ยังไม่ครบในข่าวเมื่อกี้เพราะต้องไปดูเรื่องแปลก
หนึ่ง นี่คุณผู้ชมจ้องเข้าไปดีๆว่าลูกวัวตัวนี้แปลกยังไง ทำไมคะ

เป็นเพศผู้ครับมีหกขานู่น
เดี๋ยวอ๋อข้างหลังที่มันห้อยอยู่สองขาอีกน่ะ
ใช่ขาเพิ่มออกมาอีกสองขากลายเป็นหกขา
หางเนี่ยก็ไม่ใช่หางเดียวมีสองหาง

ใช่ครับนี่ฮะมันยังแข็งแรงดีนะกินนมแม่แบบนี้นะครับ
อยู่ในพื้นที่บ้านสร้างแก้วที่หมู่ห้าตำบลแคนอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับ
โดยเจ้าของวัวเล่าให้ฟังบอกว่าแม่วัวชื่อเจ้าหลวงอายุสามปี

ซึ่งตอนแรกเมื่อเจ้าของเห็นว่าลูกวัวมีหกขา
ก็ยังกลัวว่าเดี๋ยวลูกวัวมันอาจจะตายเพราะเกิดมาผิดปกติ
แต่สุดท้ายมันมีชีวิตรอดทั้งลูกแล้วก็ทั้งแม่ก็แข็งแรงดีนะครับ
ด้านของนี่ภรรยาของเจ้าของวัวเชื่อว่าลูกวัวตัวนี้จะนำโชคมาให้แน่นอนครับ
วัวเกิดวันที่ยี่สิบหกพฤศจิกายนที่ผ่านมานี้เอง
ฤกษ์เกิดก็คือเจ็ดโมงยี่สิบหกนาทีเห็นไหมมี เลขยี่สิบหกแล้วโอ้ นี่ไง

แล้วก็เขาบอกว่านี่ทีมข่าวนักข่าวช่วยตั้งชื่อลูกวัวตัวนี้ให้หน่อยฮะ
ทีมข่าวของเราก็ตั้งชื่อให้ว่าเจ้าบุญหลวง
บุญหลวงเออชาวบ้านต่างนำเลข
วันเวลาที่เจ้าบุญหลวงลืมตาดูโลก
เสี่ยงโชคกันอย่างคึกคักเลยนะครับ
ไปดูสัตว์แปลกอีกตัวที่บ้านฉางจังหวัดระยองกันบ้างนะครับ
นี่เจ้าหน้าที่สมาคมสายทานสะพานบุญ
คุณพี่ปรีชากลิ่นปีเล่าให้ฟังบอกว่า
พบนี่ครับจิ้งเหรนสองหาง
คือหางเป็นแฉกแบบนี้คุณผู้ชมเอามาเลี้ยงไว้ในตู้เลยนะ เออคุณ

นะฮะในตู้นะส่วนนอกตู้นะก็มีกระถางทูบ
มีจุดทูบจุดเทียนบูชานะครับ
นี่ครับเขาบอกว่าจิ้งเหรนสองหางเนี่ย
มันวิ่งมาเกาะอยู่ใต้ฐานรูปปั้นท้าเวสวันด้วยนะ
ที่ตั้งอยู่ที่หน้าสำนักงานริมถนนสุขุมวิทย์

ทีนี้ก็จับมาเลี้ยงไว้ในตู้กระจกเลยเพราะเชื่อว่า

พี่ปีชาบอกว่าจิ้งเหรนสองหางนี้
เคยหายออกไปจากตู้มาแล้วรอบหนึ่ง

มันไปเกาะอยู่ใต้ฐานรูปปั้นท้าวเวสสุวรรณนี้
จุดที่เคยพบครั้งแรกนะคุณ

ก็ถูกรางวัลลอตเตอรี่มาสองงวดแล้ว

จิ้งเหรนสองหางจะนำโชคมาให้อีกด้วยครับ

จากจิ้งเหรนสองหางเดี๋ยวไปดูกันต่อเลยค่ะ

จะพาไปดูเป็นปลาไหลสองตัว
ปลาไหลสองตัวเนี่ยนะคะแปลกมาก
เขาเลี้ยงเอาไว้ในตู้ปลา
ธรรมดาเจอตัวเดียวก็ว่าแปลกนะ

แล้วเขาอยู่ที่บ้านพักในเลขที่ สองศูนย์เก้าทับหนึ่งศูนย์หนึ่ง ค่ะ
อยู่ที่หมู่แปดตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิปราจีนบุรี
เจ้าของปลาไหลเนี่ยชื่อว่านายทวีสากรประเสริฐ
เขาบอกว่าปลาไหล่สองตัวนี้เขาได้มาจากน้องที่อยู่พิจิตร
ก่อนหน้านี้ทักเฟซบุ๊กมาบอกว่าจับปลาไหลสีแปลกๆได้สองตัว

อันนี้พูดลอยนะคะบอกว่าเดี๋ยวหากมีโชคนะ

พูดลอยแต่ปรากฏว่าเป็นเรื่องจริง
งวดที่ผ่านมาเขาดวงดีถูกลอตเตอรี่ไปสามตัว
รวมแปดใบได้เงินรางวัลหมื่นสองพันบาท
ก็เลยเดินทางเลยค่ะขึ้นจังหวัดพิจิตรไปเลย
ไปรับปลาไหลสองตัวนี้มาอยู่ด้วยกัน

ทองตัวหนึ่งชมพูตัวหนึ่งชื่อตามสีเลยค่ะ
งวดนี้ก็ฝันเห็นเลขเด็ดด้วยค่ะ
เลขเด็ดพาไปดูทะเบียนรถเขาบอกว่าคล้ายกัน
เลขเด็ดเดี๋ยวอาจจะบอกไม่ได้ไปดูทะเบียนรถดีกว่านะคะ
ว่าอะไรโอ้โหสองเต็มเลย

ใช่ ค่ะ ใช่ หนึ่ง สองสองสอง ปราจีนบุรี ค่ะ
จากปลาไหลแล้วนะคะเดี๋ยวพาไปดูเจ้าสันหน่อย

พาไปที่กุฏิเจ้าอาวาสวัดป่าเป้าร่มป่าตอง

เจ้าสันตัวนี้เนี่ยอายุสามขวบนะ

ใช้ปากจิกมาหนึ่งชิ้น

เดี๋ยวดูกันหน่อยว่าออกมาเป็นเลขอะไรนะคะ นี่ฮะ

นี่ มันเหมือนกับข่าวเมื่อกี้เลยนะคุณเลขนี้
แล้วนอกจากนั้นค่ะยังมีเจ้าแก้วทอง
เป็นเพื่อนสนิทกันกับเจ้าสันเป็นนกแก้วสีเขียว
ชาวบ้านเขาเลยลองให้เจ้าแก้วทองลองด้วย
เจ้าแก้วทองเนี่ยจิกมาสี่เลขค่ะ
สิ่งที่เจ้าแก้วทองจิกมาได้
มีเลขอะไรไหนดูซิอ่ามาละหนึ่ง

และสุดท้ายนี่สามค่ะ